มาดูเหตุนี้ครับลูกจะฆ่าพ่อ
คือลูกพยายามจะใช้มีดปาดคอพ่อ
แต่ว่าพ่อก็ป้องกันไว้ได้
เหตุการณ์นี้ฆ่าพ่อไม่สำเร็จนะครับ

จุดไฟเผาบ้านหวังจะย่างสดพ่อนะครับ
ตำรวจสพศรีเทพจังหวัดเพชรบูรณ์เนี่ยนำ
กำลังเข้าจับกลุ่มตัวนายสมยศสวนศรี
อายุสามสิบหกปีผู้เป็นลูกที่ก่อเหตุเผาบ้าน
ที่ตำบลนาสนุนอำเภอศรีเทพ
ขณะที่นายสมยศนั้นเดินออกจากโรงเรียน
ชื่อโรงเรียนบ้านจัดสรรเพื่อมาขอข้าวเพื่อนบ้าน

แล้วก็ยังกล้าไปถามเพื่อนบ้านอีกนะ
ว่าพ่อกูเนี่ยตายไปหรือยัง
โดยตำรวจได้คุมตัวไปสอบสวนที่สพศรีเทพ

โดยเหตุไฟไหม้ครั้งนี้เกิดขึ้นเมื่อเวลาประมาณสี่ทุ่มเมื่อคืนนี้
ก็ไฟได้ลุกไหม้บ้านไม้ชั้นเดียวที่หมู่๔
ตำบลนาสนุนอำเภอศรีเทพจังหวัดเพชรบูรณ์

เจ้าหน้าที่ต้องใช้รถดับเพลิง
แล้วก็ใช้เวลาในการดับเพลิงประมาณสองชั่วโมง
จึงสามารถควบคุมเพลิงไม่ให้ลุกลามไปติดบ้านที่อยู่ใกล้เคียงได้
ซึ่งนายมานพนิ่มเปียผู้ใหญ่บ้าน
เข้าให้การช่วยเหลือคนที่ติดอยู่ในบ้าน

ส่วนนายสมยศผู้เป็นลูกและเป็นผู้ที่ก่อเหตุ

อาศัยจังหวะที่เพลิงกำลังลุกไหม้
หลบหนีไปอยู่ที่เสาทงของโรงเรียน
ซึ่งอยู่ตรงข้ามกับบ้านที่ถูกเพลิงกำลังลุกไหม้นะครับ
นายสังวานผู้เป็นพ่อรอดชีวิตจากเหตุการณ์เพลิงไหม้
และเหตุการณ์ที่ลูกจะจุดไฟย่างสดผู้เป็นพ่อได้
โดยเล่าให้ฟังบอกว่าก่อนเกิดเหตุในช่วงบ่ายของเมื่อวานนี้
ขณะที่เขาเองกำลังนั่งทำกับข้าว
อยู่เจ้าลูกชายตัวดีก็เข้ามา
ใช้เท้าถีบหม้อแล้วก็ถีบเตาที่กำลังปิ้งปลาเนี่ย
เตาจนหม้อมันล้มคว่ำเลย
พ่อก็ถามลูกชายว่าทำไมมึงทำแบบนี้
แต่ลูกชายตะคอกกลับมาว่ากูจะเชื่อดคอมึง
นี่หมายถึงลูกชายจะเชื่อดคอพ่อนะครับ
แล้วทันใดนั้นเองลูกชายก็คว้ามีดที่อยู่ในครัว
จะมาปาดคอพ่อผู้เป็นพ่อก็ปัดมีดทิ้ง
ลูกชายแทงสวนมาเฉียวที่บริเวณหน้าท้อง
และลูกชายก็วิ่งหนีไปแอบอยู่ที่บ้านเพื่อนบ้าน
จนกระทั่งช่วงค่ำครับสี่ทุ่ม
ลูกชายหวนกลับมาที่บ้านอีกครั้ง
มาล็อกประตูบ้านจากด้านนอกขังพ่อไว้ข้างใน
คือกะไม่ให้พ่อออกมาได้เลย
แล้วพอล็อกประตูเสร็จแล้วคราวนี้จุดไฟเผาบ้าน

จะย่างสดพ่อให้ตายอยู่ในบ้านนะครับ
ผู้เป็นพ่อยังบอกอีกนะครับว่าเขาอยู่กับลูกชายเพียงลำพังสองคน
ลูกชายเนี่ยมันเสพยาบ้าเสพเข้าไปจนเกิดอาการหลอน
คล้ายกับเมายาบ้าแล้วก็คลุ้มคลั่ง
ก่อเหตุต่างนานามาแล้วหลายครั้ง
และท้ายที่สุดก็มาก่อเหตุจะฆ่าพ่อครั้งนี้แหละครับ
มีดทำกับข้าวอะ แล้วมีมีดบางเล่มใหญ่อีกเล่มมันจะกะล็อกคอปาดเลย

แล้วมันก็มาสวยเรื่องปิ้งปลานี่แหละไอ้ทำกับข้าวกินนี่แหละ
เราพูดไม่ได้มึงจะพูดกูจะปาดคอมึงทิ้งก่อน
แล้วเราจะทำไงเราก็เนี่ย

บอกว่ามันจะทำพ่อหรือกูจะฆ่ามึงวันนี้แหละมันว่าอย่างนี้
มันก็จะล็อกล็อกผมก็ยกปั๊บมันก็ปั๊บเขานี่

ทั้งจากคมมีดแล้วก็จากไฟที่เผาผลาญ
ขณะที่นางเจือจันก้อนแก้วอายุ สี่สิบ ปี

เล่าให้ฟังบอกว่าก่อนหน้านี้ผู้ก่อเหตุคือนายสมยศเนี่ย
เคยเมายาบ้าคลุ้มคลั่งและอารวาสจะเผาบ้านมาแล้วครั้งหนึ่ง
แต่ตอนนั้นโชคดีนะที่ไฟแช็คน้ำมันมันหมด

ก็เลยขอให้ตำรวจจับตัวไปดำเนินคดีแล้ว

จะสร้างความเดือดร้อนให้กับญาติพี่น้องและก็ชาวบ้าน
เพราะว่าเจ้าตัวผู้ก่อเหตุมีอาการคลุ้มคลั่ง
แล้วก็เมายาบ้าหนักขึ้นทุกวันทุกวันมาก่อเหตุครั้งนี้
ทางญาติบอกว่าอยากให้จับตัวไปคุมขังให้เข็ด
แล้วก็ที่สำคัญคือต้องพาไปบำบัดรักษาจากอาการติดยาด้วยนะครับ